ฉัน สอดอเวอร์ชันใหม่นะคะทุกคนไม่วีนแล้ว
หนูไม่วีนแล้วหนูเข้าใจแล้วว่าคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้
ถ้าไม่มีพี่หนูอยู่ไม่ได้นะคะ ไม่มีใครเหมาะกับเธอเท่าเราแล้วจริงๆ
แม่จะหาใหม่หรือจะง้อง้อสิ ไม่เอาใหม่ไม่เอา
ฝ่ายนั้นมีคนใหม่แล้วนะคะ ไม่ใช่ ไอ้ที่มันขึ้นคำ
ที่มันขึ้นคำค้นหาคำว่าไว้แฟนใหม่ไว้อะไว้มีแฟนใหม่อะไรนั้น
มันคนละไว้อันนั้นมันไว้ดารา
พระแม่รัศมีเกสรอะ โอเค ฉัน ไปกับพี่ไว้
ไปของานใช่ไหมไปไหว้ของานฉันพาผู้ชายไป
หลังจากฉันกลับมาฉันได้งานแต่ผู้ชายเนี่ยก็เลิกกับพี่ไว้เนี่ย
วันนี้ วันนี้เป็นวันที่ตำรวจลง และเป็นวันที่ได้กับพี่ไว้เลิกกัน
นี่คือเรื่องจริง ฉันสอดอเวอร์ชันใหม่นะคะทุกคน
ไม่วีนแล้ว หนูไม่วีนแล้ว
หนูไม่วีนแล้วหนูไม่เอาแต่ใจแล้วหนูเข้าใจแล้วว่าคนเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้
คนเรามันเก่งคนเดียวไม่ได้คนเรามันนั่นคนเดียวไม่ได้
หนูเข้าใจแล้ว ถ้าไม่มีพี่หนูอยู่ไม่ได้นะคะ
สตรอเบอรี่ค็อกเทลเขาทำให้ได้กินตอนก่อนที่จะเปิดร้านอยู่แล้ว อร่อยมาก
ทุกคนไปกินได้ ร้านเขาสวยมากนะ นี่อยู่กับเขาตอนยังไม่เสร็จ
แต่พอร้านเสร็จแล้วเลิกกัน แล้วก็จิตใจเธอจะไม่เชิญเราเลยเหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะถาม จิตใจเธอจะไม่เชิญเราไปร้านเธอเลยเหรอ
หรือเธอกลัวใครเห็น เออ ไปทุกคนเข้าไปเม้นเลย เข้าไปเม้น
เข้าไปเม้นในคลิปเลย บอกแบบ ไปช่วยกันง้อหน่อยเร็ว

เออก็เชิญ influ ทุกคนเป็นเราก็น้อยใจ ไม่ประเด็นคือไม่ใช่ influ ทุกคนเนี่ยนะ
เชิญเพื่อนกูทุกคนจ้า เชิญเพื่อนกูทุกคนยกเว้นกูจ้า
ไม่มีใครเหมาะกับเธอเท่าเราแล้วจริงๆง้อต่อไป
ง้อต่อไป แม่จะหาใหม่หรือจะง้อง้อสิ ไม่เอาใหม่ไม่เอา
ใหม่ คนใหม่ก็ต้องเป็นพระแล้ว เป็นมหาแล้ว

ต้องไปบนว่ะเราต้องไปบนละ บนกับใครดีบนที่ไหนอะทุกคน
ปักพิกัด ปักพิกัดที่บนแล้วแม่ฝ่ายนั้นมีคนใหม่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ไอ้ที่มันขึ้นคำที่มันขึ้นคำค้นหาคำว่าไว้แฟนใหม่ไว้อะ
ไว้มีแฟนใหม่อะไรนั่นน่ะมันคนละไว้อันนั้นมันไว้ดารา
มันคนละไว้กัน ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่มี แต่เขาเขาก็มีคนคุยอยู่แต่ว่า
ไม่เป็นไร เรา เรามันทำเกมไม่เป็นอย่างนี้เองพระแม่ลักษมีเกสร
ยืนหนึ่งใช่เหรอ ฉันจะบอกว่าพระแม่ลักษมีเกสรอะ โอเค
ฉัน ไปกับพี่ไว้ ไปของานใช่ไหมไปไหว้ของาน
ฉันพาผู้ชายไปหลังจากฉันกลับมาฉันได้งานแต่ผู้ชายเนี่ย